ไปดูเรื่องของการทำมาหากินกันบ้าง
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเหมาะสมไม่น่าจะสมควรนะคะ
มีภาพมีคุณลักษณะบ่งบอกอะไรแบบนี้เลยค่ะ
สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่หน้าอกเอวเท่าไหร่อย่างนี้นะฮะ

ค่อนข้างที่จะอนาจารย์นะคือโพสต์ขึ้นไปในเฟซบุ๊คหรือว่าทวิตเตอร์ก็ตามเนี่ย
ก็ไม่ได้อะคุณผู้ชมทางตำรวจเขาก็เลยล่อซื้อนะคะ
ท้ายที่สุดแอดก็ติดต่อกลับมาตำรวจก็เลยรวบตัวผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทั้งหมดสี่ราย
แล้วก็นำไปสอบปากคำนะคะสาวไซไลน์ที่ถูกจับได้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ถูกจับกลุ่มได้ที่โรงแรมย่านกลางเมืองชายภูมิ
ถนนชัยภูมิศรีคิ้วตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะ
สองคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีและยี่สิบห้าปีนะคะ
ขณะเดียวกันอีกสองคนนั้นเขามีหน้าที่เปิดบัญชีทวิตเตอร์ค่ะ

หน้าที่ของสองคนนี้ก็คือจัดหาลูกค้ามาให้บริการ
แล้วก็ทำหน้าที่รับโอนเงินค่าใช้บริการด้วย
เป็นคนเหมือนดูแลจัดการการเงินการทอง
ทุกครั้งที่มีลูกค้าใช้บริการเธอก็จะได้ส่วนแบ่งด้วยนะคะ
เป็นค่าตอบแทนบอกว่าหักค่าข้าวครั้งละสองร้อยบาท
เธอก็ยอมรับแหละว่าเป็นผู้จัดหาหญิงสาวมาให้บริการกับลูกค้าจริงนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่เองหลังจากที่สอบสวนแล้ว
ก็ควบคุมตัวทั้งสี่รายไปดำเนินคดีค่ะ
ในข้อหาค้าประเวณี
โทษนะคะจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปี
หรือว่าปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นบาทถึงสี่หมื่นบาท

ส่งสภ.เมืองชัยภูมิดำเนินคดีต่อไป ครับ